ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุแถวงามวงวานนะครับ
มีเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีรถเก๋งเขาซิ่ง
แล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่ขับย้อนสอนมา
พอตำรวจไปถึงเอ๊ะทำไมคนขับรถเก่งท่าทางลุกลี้ลุกลนผิดปกติ
จากเหตุการณ์เรื่องของอุบัติเหตุกลายเป็นว่า
ในรถเก่งเนี่ยมียาบ้าเกือบสามแสนเมตรนะครับ

ที่เกิดเหตุอยู่ที่ริมถนนงามวงวานมุ่งหน้า
เข้าไปยังวิภาวดีรังสิตนะฮะ

คนขี่คนซ้อนก็บาดเจ็บนะครับ
ส่วนคนขับรถเก๋งคือนายวรรณสุขกิจอายุสามสิบสองปีและเพื่อนนั่งมาด้วย
คือนายคมสอนแต่งศรีนวลอายุยี่สิบเก้าปี
ก็ยืนรอให้การกับตำรวจแต่ว่า
ตอนให้การเนี่ยเอ๊ะทำไมท่าทางมีพิรุษ

ตำรวจก็บอกไหนมาดูซิขอดูรถหน่อยซิ

คนนั่งมากับรถเก่งให้การบอกว่า

นายวรรณขับรถไปเอาของที่ตลาดไทยที่ปฐุม
จนกระทั่งขับรถไปประสบอุบัติเหตุกับรถจักรยานยนต์
แล้วตัวเขาเนี่ยมารู้ทีหลังว่าเพื่อนเนี่ยไปขนยาบ้ามา
พอตำรวจสอบสวนนายวรรณคนขับรถฝ่ายนี้ก็บอกว่าอ้าว
ก็กล่าวหาไปที่นายคมสอนบอกว่าก็เพื่อนที่นั่งมาด้วยเนี่ย
คมสอนเนี่ยเป็นเจ้าของยาบ้า ซัดทอดกันไปซัดทอดกันมา
โยนกันแล้วเออต่างฝ่ายต่างบอกว่าเป็นของอีกคนนึง
สุดท้ายโดนทั้งคู่ครับตำรวจแจ้งข้อหาทั้งคู่
คือร่วมกันมียาบ้าไว้ในครอบครองแล้วก็ถูกดำเนินคดีทั้งคู่
ทั้งเรื่องของยาบ้าทั้งเรื่องของการขับรถชนคน
ไม่ต้องเสียเวลาซัดทอดนะคะไปสอบปากคำกันเลยดีกว่า
เพราะว่าถ้ามาด้วยกันยังไงก็โดนครับ